ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปสนุกสนานขำขันเฮฮากัน
ถามกันมาเหลือเกินหายไปไหนช่วงนี้
กับนี่เลยครับช่วงตลอดข่าวขำไปติดตามกันเลย
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
วันนี้จะพาไปหัวเราะกันให้ขากันไกลค้าง
กับคลิปกวนขำที่ไม่ว่าใครได้เห็นเป็นต้องร้องกา
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
คลิปแรกจะพาไปดูวิธีการทอดไข่ดาวยังไง
ให้มันออกมากรอบนอกนุ่มใน
แถมสวยใสเหมือนไข่ย่างมะตูม
พูดมาก็อยากจะเห็นซะแล้วสิครับว่าเขามีวิธีการทำยังไง
ไหนเราลองไปคุยกับเชฟกันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ

เกินไปแล้วไหมจะยาวไปไหนครับพี่

โอ้โห มีกล้องส่องทางไกลซะด้วยแหม
จะได้เห็นไข่ใกล้ๆเหรอ
แต่เดี๋ยวนะนี่มันทอดไข่นะครับ
ไม่ได้มาจับงูจะได้อยู่ห่างกันขนาดนั้นน่ะ
ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้
ไปซื้อข้างนอกมากินดีกว่าไหมล่ะครับเชฟ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

ที่ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับใคร
ที่กำลังมองหาของตกแต่งบ้านอยู่แล้วก็
เราขอแนะนำนวัตกรรมใหม่นี่เลย
ขณะที่สุพรรณยังไม่มีขาย

ดีไซน์สวยเก๋สมจริงจริงเลยล่ะครับ
แถมยังน่ารักมุ้งมิ้งตะมุตะมิ
ว่าแล้วก็ไปเช็คของกันหน่อยดีกว่าครับ
ว่าจะดีอย่างที่บอกไว้หรือเปล่า
โอ้โห ขนนี่ก็นุ่มนุ่มตานี่ก็วิ้งวิ้ง
ดูสมจริงอย่างที่เขาบอกจริงแหละครับ
แหมสมจริงอย่างกับแมวมีชีวิตจริงแล้วก็
นี่มันแมวจริงนี่
แหมตอนแรกนี่เจ้าของสะกิดเท่าไรก็ไม่ยอมขยับง่าย
แล้วนั่นจ้องอะไรอยู่ล่ะครับ
โหจ้องตาไม่กระพริบเชียวนะเจ้าเหมียว
สมาธิดีขนาดนี้เนี่ยคราวหน้าคราวหลัง
ถ้าเป็นแมวจริงแล้วก็ช่วยแสดงตัวก่อนด้วยนะ

มาถึงคลิปส่งท้ายของวันนี้
ไปดูพ่อลูกสุดโหดคู่นี้ดีกว่าครับ
ใครเห็นเป็นต้องอาย
งานนี้เรียกว่าไม่มีใครยอมใครจริงล่ะครับ
เรียกว่าใครที่ชอบหนังบุกภู

คลิปนี้ต้องชอบใจอย่างแน่นอน

มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
มันใช่คลิปนี้หรือเปล่า
ทำไมมันตะมุตะมิขนาดนี้ล่ะครับ
ไหนบอกว่าบุกภูเขาเผากระด้ง
เล่นกันอย่างน่ารักน่าชังจริงเลยนะ
พ่อลูกคู่นี้เนี่ยแหละครับแหม

เพิ่มเติมคือคุณพ่อบอกว่ายังไม่ตาย
ยังไงฉันก็ยังไม่ตาย

ถ้าเมียถือมีดมาแล้วก็แกล้งตายได้เลยล่ะครับ

รักนะแล้วก็มีความสนุกสนานกันด้วย

คุณพ่อเนี่ยโดนลูกยิงยังไม่ตายนะ
แต่ถ้าเจอคุณแม่ถือสากถือมีดตายดีกว่าไม่อยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับพักความสนุกสนานกันครู่เดียว
ช่วงหน้ามีสิ่งดีรอคุณผู้ชมอยู่